พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงกันนะคะ
ซึ่งมีประชาชนที่ท้องสนามหลวงร่วมใจกันสวดมนต์เป็นบทอิติปิโสทั้งหมด
จบ รวมทั้งร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อหลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้านะคะ
ติดตามบรรยากาศทั้งหมดได้จากคุณนำโชคบุญชูค่ะ
เสียงบทสวดมนต์อิติปิโสดังกระหึ่มทั่วท้องสนามหลวงจำนวน แปดสิบเก้า บท
เปล่งออกมาจากดวงใจของประสบกนิกรชาวไทย
ที่รวมตัวกันทำกิจกรรมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยมีแม่ชีทองสุขทองกระจ่างเป็นผู้นำทำกิจกรรม
พร้อมกับการจุดเทียนสว่างไสวไปทั่วบริเวณ
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขณะทรงผนวช
และข้อความเราเกิดในรัชกาลที่ เก้า
ที่บรรจงทำเป็นอักษรโดยใช้ดอกดาวเรือง
ที่แฝงความหมายถึงสีประจำพระชนมวาร

ที่หมายถึงดวงใจของประสบกนิกรหลอมรวมถวายแด่พระองค์ อิติปิโสนะคะเป็นบทพุทธคุณ ซึ่งมีความสำคัญยิ่งนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งจำนวน แปดสิบเก้า หมายถึงพระชนมายุของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
การที่ประชาชนนะคะตั้งใจนะคะเจริญสติอย่างมั่น แล้วก็กล่าวสรรเสริญคือบูชาคุณในฐานะพุทธคุณ เมื่อบูชาพุทธคุณแล้ว การการกระทำบูชาที่สูงสุดก็คือบูชาในพระรัตนตรัย
เมื่อกุศลนี้เกิดสูงสุดแล้วจึงจะมีพลังที่จะน้อม
น้อมถวายอาลัยแด่พระองค์ท่านค่ะ
มันเป็นความรักที่งดงาม
แล้วมันงดงามที่สุดก็คือเป็นความรักที่บริสุทธิ์

ถึงแม้ปลายเล็บเรายังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
กิจกรรมสวดมนต์บทอิติปิโสครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก

เพื่อต้องการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีในสถานภาพนักบวช
โดยมีเพียงความคิดดีและจิตบริสุทธิ์
ทำให้ประสบกนิกรที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
เข้ามาร่วมทำกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ครั้งใดก็ขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไปค่ะ ก่อนกิจกรรมสวดมนต์จะจบลง
ประสบกนิกรทุกคนร่วมร้องเพลง
ไปกับจิตอาสาวงดุริยางค์ทหารเรือ
ในชื่อบทเพลงพ่อภูมิพล ผู้ปิดทองหลังพระ
และจบลงด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมี
ที่ทุกคนต่างพร้อมใจกันยืนตรงหันหน้าไปทางที่พระบรมมหาราชวัง
ก่อนจะก้มลงกราบพื้นดิน
ตั้งใจอย่างยิ่งว่า เราในฐานะประสบนิกร
ทานกุศลศีลกุศลอันเลิศพร้อมภาวนา
เราต้องทำอยู่แล้วในฐานะนักบวช
แต่ในฐานะประสงค์นิกรที่เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน
การที่เขาไม่มีผู้นำคือไม่ขาดผู้นำทางจิตวิญญาณ
ในการที่จะหลอมรวมกุศลที่มีค่า
มีความละเอียดอ่อน บริสุทธิ์ปราณีตต้องมีผู้นำค่ะ
นั้นแม่ชีก็เลยเห็นว่าเราควรทำงานนี้
ดอกไม้ทุกดอก เทียนทุกเล่มที่ใช้ทำกิจกรรมครั้งนี้
ถูกนำกลับไปบูชาเพราะถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์
และกิจกรรมสวดมนต์บทอิติปิโสจะจัดขึ้นอีกครั้ง
ใกล้วันบำเพ็ญพระราชกุศลครบร้อยวัน
นำโชคบุญชู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สัมพุทโธวิชา